บ้างนะครับที่สุราธานี

คือสิ้นเดือนแบบนี้บางคนเขาก็เงินเดือนออกเขาก็เตรียมไว้แล้ว
เก็บเงินเก็บทองในช่วงเงินเดือนออกเนี่ย
เพื่อจะไปเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
ดีเลย เพราะฉะนั้นที่สุราธานีเขามีน้ำตกที่สวยงามมาก
โอ้โหเขาบอกแล้วว่ามีหลายชั้นไปจนถึงชั้นเจ็ด
แต่ว่าชั้นที่ยอดเยี่ยมแล้วก็น่าเที่ยวคือชั้น
ห้าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นไปกันครับที่สุราธานี
กว่าจะไปถึงที่นั่นได้ต้องแหวกดงแหวกป่าดงตามมา
ตามเจ้าป่าคุณชนะมาดีกว่า
โอ้โหคุณจะเป็นเจ้าป่าเหมือนพี่ติ๊กเหรอ
ที่นี่ครับเดินเข้าป่าไปสักประมาณสองกิโลเมตร
ก็จะเจอแล้วกับน้ำตกคลองพาที่มีความสูงกว่า ยี่สิบแปด เมตร
น้ำตกเนี่ยครับอยู่ที่ตำบลคลองพาอำเภอท่าชนะ
จังหวัดสุราธานีถือว่าเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติแห่งใหม่เลยนะ
ที่ร่มรื่นน่าไปเที่ยวมากเลยนะครับ
อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าน้ำตกที่นี่มันมีอยู่ประมาณเจ็ดชั้น
บางคนบอกเฮ้ยก็ผมเป็นคนชอบเจ็ด ก็ขอขึ้นชั้น แต่ว่า
นั่นมันคนละชั้น
จะร้องเพลงของคุณพ่อหรือคุณลูก

แต่ไปผมบอกเลยว่าควรจะต้องไปที่ชั้นห้า
เพราะว่าชั้นห้าของเขามันมีความลึกที่พอดี
ในการที่จะลงไปแหวกไหว้ว่ายน้ำ
เพราะฉะนั้นได้เห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว
ใครที่มีการวางแผนเอาไว้ว่าอยากจะลงใต้

หรือว่าใครที่อยู่แถวสุราชอยู่แล้ว
ไปกันนะครับที่นี่ย้ำอีกทีละกัน
น้ำตกคลองพาตำบลคลองพาอำเภอ
ท่าชนะจังหวัดสุราธานีเที่ยวที่นี่
ไม่มีผิดหวังเพราะคุณจะขึ้นไปชั้น
เจ็ดอะอะหรือคุณจะไปชั้นห้า

เรานั้นเหมือนคนละชั้น
ไปดีกว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย
ก็ต้องระมัดระวังจะขึ้นป่าขึ้นเขาลงห้วยก็
ต้องระมัดระวังขับรถขับราอะไรให้ปลอดภัยด้วยนะ
ก็เรานั้นเป็นคนละชั้น